เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีรักขมที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เมื่อมีหนุ่มคนนึงเนี่ยค่ะหนุ่มผู้ชายคนนี้คราพ่อเลยนะคะ
ไปคบกับผู้หญิงที่แบบเป็นผู้หญิงวัยรุ่นลูกแต่สุดท้ายความรักไปไม่รอด
โดนหญิงสาวรุ่นลูกเนี่ยบอกเลิก พอโดนสลัดรักแบบนี้ผู้ชายไปตามง้อขอคืนดีที่ร้านขายพวงหลีด
แต่ว่าผู้หญิงไม่ยอมพอง้อไม่สำเร็จเท่านั้นแหละค่ะ
ชักมีดออกมาจ้วงแทงฝ่ายหญิงจนสิ้นใจตาย เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
วงจรปิดจับภาพนาทีตายเมื่อนายจรัสอ่อนนวลวัยหกสิบปี
บุกเข้าไปในร้านขายพวงหรีดในอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์เพื่อตามง้อขอคืนดีนางสาวสำอางแป้นจันทร์
อดีตแฟนสาวคราลูกวัยสามสิบเจ็ดปีที่เพิ่งเลิกรากันไป
สุดท้ายการง้อไม่สำเร็จจึงชักปืนขู่แต่ถูกแย่งปืนไป
ทำให้นายจรัสต้องเลือกไพ่ใบสุดท้ายชักมีดออกมาแทงนางสำอางจนสิ้นใจตาย
สยองตอนเช้าวันที่สามมีนาคมตำรวจสภ.ท่าตะโกเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบร่างสำอางนอนตายจมกองเลือดสภาพถูกแทงที่คอเป็นแผลลึก
ไม่นับตามลำตัวที่โดนแทงอีกกว่าสิบห้าแผลจึงทำบันทึกก่อนส่งศพผ่าพิสูจน์
ตำรวจตามแกะรอยนายจรัสทันทีตรวจสอบกล้องวงจรปิดฝั่งตรงข้าม
เห็นนายจรัสนั่งซ้อนท้ายวินมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านก่อนลงมือฆ่าแล้วหลบหนีไป
พยานที่อยู่ในร้านให้การบอกทั้งคู่เป็นแฟนกันและเพิ่งเลิกรากันไป
ที่ผ่านมาฝ่ายชายมักจะแวะเวียนมาตามง้อขอคืนดีเป็นประจำ
เพื่อนเคยเตือนให้ระวังไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุร้ายแบบนี้
ก่อนหยิบยื่นความตายให้จรัสมาอ้อนวอนผู้ตายขอให้กลับไปอยู่ด้วยกัน
แต่ผู้ตายบอกปัดว่าพบรักใหม่ทำให้อดีตแฟนนุ่มรุ่นพ่อไม่พอใจ
จึงตัดสินใจก่อเหตุสลด จะมาขอคืนดี
แต่ป้าเขาก็บอกว่าเขามีแฟนใหม่แล้วเขาไม่กลับคุณตายเขาก็ระวังตัวตลอด
เขาจะถามเราตลอดแล้วว่ามีคนมาหาไหมอะไรยังไง
เขาก็ค่อนข้างระวังตัวอยู่นะเพราะว่าเขาก็กลัวน่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละ
แต่วันนี้เขาเป็นคนจุงมือคนที่คนผู้ชายไปนั่งคุย
คือเคลียร์ปัญหาใช่เขาคงไม่ได้ระวังตัวว่าเขาคงจะพกมีดมาด้วยอะ
ตำรวจเชิญตัวนางนีแป้นจันแม่ของสำอางมาสอบปากคำ
แม่บอกทั้งคู่เพิ่งเลิกรากันได้ห้าเดือน
พอลูกทนพฤติกรรมถูกทำร้ายไม่ไหว
อดีตลูกเขยชอบขู่ลูกสาวว่าจะฆ่าให้ตายแล้วจะฆ่าตัวตายตาม
ซึ่งเธอเองได้แต่ภาวนาขอให้เป็นเยี่ยงนั้น
ด้วยเพราะชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต

เนินคดีทำกลางความโกรธแค้นของญาติฝ่ายหญิงที่มารอดูชมหน้าคนร้ายรายนี้
ทุกคนเชื่อว่าฉากสุดท้ายของจรัสไม่จบลงที่ความตายก็เข้าคุก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน